สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะ
แฟนมวยไทยห้ามพลาดค่ะเพราะว่าคู่เอกเป็นศึกล้างตา
ขณะที่คู่รองอาจจะครบอาจจะชกกันไม่ครบห้ายกค่ะ
คู่เอกก็คือศึกแห่งการล้างแค้นนะคะสอนนารายสอสมหมายค่ะ
ที่เคยแพ้แสงดาวสกิติชัยมาแล้วที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
แต่ว่าในครั้งนี้ค่ะพิกัดเปลี่ยนนะคะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ ทั้งคู่เป็นมวยเข่าเหมือนกัน
โดยสอนนารายได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าขณะที่แสงดาวได้กระดูกอาวุธหลากหลายกว่าค่ะ
ไปดูคู่รองกันบ้างนะคะอาวุธหนักมีลุ้นนับน็อกตลอดเวลาค่ะ
เป็นการเจอกันของวิศนุพรเพชรปตทหรือว่าชูจีบะหมี่เกี้ยวนะคะ
ซึ่งช่วงหลังก็ร่างกายดีกว่าแต่ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์
พบกับขุนศึกเล็กอขวัญเมืองค่ะพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ค่ะ
คู่ที่สองนะคะวิชาเอกต่อชูชีพได้น้ำหนักสองปอนด์พบกับแสงอาทิตย์เกียรติกำธรค่ะ
พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยห้า ปอนด์
และคู่เปิดหัวของวันเสาร์นี้นะคะดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราชค่ะ
พบกับเพชรมรกฏกอดีศรพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอน
ห้ามพลาดศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีค่ะ